เอามาดูเรื่องรักโลกกันหน่อยดีกว่านะคะ

สังคมเราก็ลนลงกันเรื่องของการงดใช้ถุงพลาสติก

แล้วก็เดี๋ยวต้นปีหน้าทางรัฐบาลจะมีคลอดกฎหมาย
งดใช้พลาสติกในประเทศไทยแบบจริงจังเลยนะจ๊ะ

ออกมาบอกเลยว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้มากนะคะ
ห้างสรรพสินค้าจะงดแจกถุงพลาสติก
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไป
แล้วก็อยากให้ทุกคนพกถุงผ้าติดตัวจนเคยชินด้วย
เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ถุงพลาสติกจ้า
ผมคิดว่าในช่วงแรกอาจจะมีปัญหาบ้าง
เพราะว่าอาจจะลืมในการพกถุงผ้าไป
รัฐบาลเห็นว่าพวกเราไม่เอาด้วย
ผมก็กลัวว่าการที่เราตั้งความหวังว่า

วันที่หนึ่งเนี่ยรัฐบาลเอาแน่แน่นอน

อย่างน้อยศิลพันธ์ก็ได้สามีมาคนนึง

อาจจะเอาหัวข้ออีโคเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันก็ได้
ส่วนผู้ชายถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยากทำอะไรดีๆ
เพื่อชนะใจสาวก็ลองหันมามองในเรื่องสิ่งแวดล้อม
เพื่ออาจจะได้ภรรยา คอนเซปต์เขาดีนะ จากเรื่องของการลดใช้ถุงพลาสติกกลายเป็นบอกรักกันหน้าสื่อได้ยังไง ตายแล้วแต่เขาก็น่ารักนะคู่นี้